วันนี้หลากหลายประเด็นอย่างที่ขวัญบอกนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องแรกของเราวันนี้มาเริ่มกันที่งานบุญกันก่อนเลยละกันนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่บินมีงานบุญครั้งใหญ่นะคะ
ซึ่งตัวพี่บินเองนี้นะคะได้จัดงานบุญนี้ยาวนานต่อเนื่องมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือการจัดพิธีบวงสวงและถวายเค้กยักษ์พ่อหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบ กันยายนเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพเสด็จพ่อรอห้า
ครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบแปดปีนะคะ
ซึ่งแน่นอนเป็นประจำทุกปีค่ะทางมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
นำโดยสองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะครับ
ท็อปพี่ไทยได้จัดพิธีบวงสวงถวายเค้กต่อรัชกาลที่ห้าค่ะ
ภายในกรมอู่ทหารเรือป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ในปีนี้นะคะก็จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สามสิบแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับบรรยากาศในการทำพิธีถวายเค้กยักษ์ขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหก ปอนด์นะคะ
ก็เป็นเค้กยักษ์ที่มีการจำลองพระเกี้ยวเอามาวางไว้บนหน้าเค้กค่ะ
พร้อมกับจัดวางเครื่องสักการะและบายสีมาในรูปแบบต่างอย่างครบเครื่องเลยนะคะ

โดยภายในงานนี้ค่ะก็มีดารานักแสดงหลายท่านนะคะ
รวมทั้งประชาชนเดินทางเข้ามาร่วมงาน

และนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ

ทำไมถึงถวายเค้กขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหก ปอนด์ในปีนี้ค่ะ
ทุกปีเนี่ยผมก็จะจัดให้พระองค์ท่านอย่างอย่าง
อย่างสมพระเกียรติฟ้าก็ยังเปิดให้เราได้ตัดเค้ก
โดยที่ไม่ต้องใช้เต็นต์
ปอนด์นะครับผมจะเอาห้าร้อยดำหน้าก่อน

ผมจะอายุของรัชกาลที่เก้านะครับ
รัชกาลที่เก้าก็ปีนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเก้า
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะก็งานดีเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
คุณผู้ชมมันตรงกับเลขดาวพฤหัสที่กำลังจะย้ายเลย
เป็นความเชื่อส่วนตัวของดิฉันนะคะ
นะเค้กห้าร้อยเก้าสิบหกปอนด์
มันก็เนี่ยสลับกันได้ของแบบนี้นะคะ